มีพิธีชาปนกิจร่างของผู้กำกับเบิ้มนะครับ
ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่บ้านพัก
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ครอบครัวเพื่อนรวมทั้งผู้บังคับบัญชา
เดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
วันนี้บรรยากาศทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความโศกเศร้า

ที่วัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
พิธีชาปนกิจพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสง

ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
มีผู้บังคับบัญชาเพื่อนข้าราชการตำรวจทหาร

เพื่อนร่วมรุ่นเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
วาระสุดท้ายกันเนืองแน่นครับ
ที่บริเวณป้ายไวนิวรูปผู้กำกับเบิ้ม
มีรูปที่ถ่ายอยู่กับครอบครัว
มีรูปที่ถ่ายตอนทำงาน

รูปที่ถ่ายคู่กับบิ๊กต่อครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เรื่องราวชีวิตเอาไว้ภายในภาพภาพนี้ ค่ะ

ถ้าหากว่าซูมเข้าไปที่รูปของผู้กำกับเบิ้ม
ชุดเครื่องแบบอะครับ ที่ท่านยืนเอามือจับกลุ่มประสานกันไว้เนี่ย
มีข้อความที่เขียนโดยคุณพ่อและคุณแม่เอาไว้ที่รูปตรงนั้นครับ

รักเหลือเกินทูลหัวของพ่อ

แล้วก็มีข้อความอีกว่า
ดวงใจของพ่อแม่
มีอีกหลากหลายข้อความที่ทุกคนต่างบรรจงเขียนด้วยความรักและอาลัย ค่ะ
ให้กับผู้กำกับเบิ้มในภาพนี้
คนที่มาร่วมงานวันนี้ก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ
นี่คือโอกาสสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่ได้บอกรัก
แสดงความเสียใจแสดงความอาลัยกับการจากไปของผู้กำกับเบิ้ม
ภายในงานมีเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบเก้า
และนักเรียนโรงเรียนร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า มาร่วมงาน

เพราะว่าพอได้รับการบรรจุแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่
คนละทิศคนละทางเหนือใต้ออกตกกระจายกันไป
แต่เมื่อทุกคนรู้ข่าววันนี้ต่างตั้งใจเดินทางมาร่วมงานกันครับ

นั่นก็คือพันธบตรีสงกรานเตชะนรงค์คนนี้ฮะ
คุณสงกรานที่เป็นข่าวเป็นคราวหลายต่อหลายครั้งที่เราจะเห็นตามหน้าสื่อ
พันตรวจตีสงกรานมาในวันนี้มาในฐานะที่เคยสังกัดอยู่กองปราบปรามด้วยกันกับ
ผู้กำกับเบิ้มผู้วายชนเดินทางมาด้วย
และก่อนหน้านั้นถ้าจำกันได้คุณสงกรานเคยโพสต์ภาพและข้อความไว้อาลัย
หลังจากรู้ข่าวว่าผู้กำกับเบิ้มเสียชีวิต
เนี่ยครับภาพนี้ที่เคยถ่ายร่วมกันอยู่ในเฟรมภาพเดียวกันค่ะ
และมีข้อความว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุขติครับ
ขอบพระคุณพี่มากครับที่คอยให้โอกาสน้องและความเมตตาตลอดเวลาเป็นเกียรติมากครับ

นี่คือภาพเมื่อตอนที่โพสต์ไว้อาลัย
แล้ววันนี้ก็มาร่วมส่งวิญญาณผู้กำกับเบิ้มนะครับ

น้องชายของผู้กำกับเบิ้มเป็นคนถือกระถางทูบครับ
มีภรรยามีคุณพ่อเดินตาม
คุณแม่ของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเดินจับโลงศพของลูกชายไม่ห่าง
ขณะที่ลูกชายของผู้กำกับเบิ้มนั้นวันนี้บวชสามเณรหน้าไฟให้กับคุณพ่อครับ
ประธานในพิธีวันนี้ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ใส่ชุดฝึก แบบนี้นะครับเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
เหตุที่ท่านใส่ชุดฝึกเนื่องจากว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยชอบการฝึก
เป็นคนที่ลุยงานแล้วคลุกคลีกันมานานแล้ว
รวมถึงภายในงานนี้ยังมีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับ
ผู้บังคับการกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง และพลตำรวจเอกสุเทพ
เดชรักษาอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกัน
สังเกตสีหน้าของท่านรองต่อวันนี้นะครับนั่งเก้าอี้ประธานคือสีหน้าสีตาท่านดูเศร้าหมอง
เสียใจครับ สายตาท่านนี่มองไปที่โลงศพของลูกน้อง มีน้ำตาคลอบ้างในบางจังหวะที่นักข่าวของเราสังเกตเห็น
ขณะที่พันตรีหญิง พัชญาธนาชินทเกียรติ หัวหน้าแผนกพยาบาลหอผู้ป่วยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์
ภรรยาของผู้กำกับเบิ้มครับ ได้กล่าวชีวประวัติของสามีผู้เป็นที่รักดังนี้ฮะ
ช่วงที่กล่าวชีวประวัติของผู้วายชนก็คือผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะครับ
คุณแม่ของผู้กำกับเบิ้ม ท่านก็นั่งพยักหน้าทุกคำ
ที่ได้ฟังประวัติของลูกชายซึ่งสร้างคุณงามความดีเอาไว้
ส่วนคุณพ่อครับร้องไห้มือสองข้างนี่คือปิดหน้า
และนั่งก้มหน้าร้องไห้จนมีเพื่อนแล้วก็พยาบาล ต้องคอยเข้าไปดูแล
โลกนั้นพลันดับลับแสงสุข ยาวไทยสงฆ์ร่ำไห้อาลัยหา อาลัยเบิ้มผู้กำกับวชิรา ต่าง
โศกา อาลัยใจจาบัน พ่อกับแม่เสียใจ อาลัยยิ่ง เหมือนทุกสิ่งหายวับดับตรงนั้น เคยกอดอุ้ม โพอุรา มานานวัน ต่อนนี้นั้นไม่มีเจ้า การตำรวจมหาดเล็ก

ในขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เป็นประธานในพิธีชาปนกิจได้ขึ้นไปถวายผ้าไตรพระสงฆ์นำสวด
จากนั้นวางกรวยขอขมาหน้าโรงศพผู้กำกับเบิ้ม
และจุดไฟดอกไม้จันทร์วางหน้าโลงศพนะครับ
จากนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินไปหาครอบครัวของผู้กำกับเบิ้ม
ทางครอบครัวมอบหุ่นหล่อองค์พระยาพิชัยดาบหัก
เพราะว่าที่อุตรดิตถ์นี้ทุกคนก็จะนับถือ องค์พระยาพิชัยดาบหักนะฮะ
ตามประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่มีความผูกพันกับพื้นที่อุตรดิตถ์
หล่อองค์พญาพิชัยดาบหักเนื้อเหล็กน้ำพีด้วยครับ

จู่ปรากฏว่าจังหวะนั้นครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก้มกราบเท้าคุณพ่อผู้กำกับเบิ้ม
แล้วก็สวมกอดคนในครอบครัวผู้กำกับเบิ้มภาพนี้ฮะ
ส่วนคนที่มาร่วมงานก็ทยอยขึ้นไปวางดอกไม้จันท
นำโดยเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจ
ข้าราชการทหารตำรวจคณะครูอดีตเพื่อนร่วมงาน
ของคุณแม่ของผู้กำกับเบิ้มน้องสะพ้าย
ก็คือทั้งเพื่อนครอบครัวเครือญาติคนใกล้ชิดคนที่รัก
จากนั้นครับ เพื่อนๆในร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบ
ตั้งแถวหน้าเมนและทำพิธีเผาจริง
คุณพ่อของผู้กำกับเบิ้มเดินขึ้นไปส่งลูกชาย
และวางดอกไม้จันทร์เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ท่านจะเดินกลับลงมา
คุณแม่ผู้กำกับเบิ้มยกมือประนมขึ้น
และพูดว่าขอให้ลูกนั้นไปสู่สัมปรายภพ
ขอให้ความดีที่ลูกได้ทำนำทางลูกไปสู่สวรรค์

แม่บอกว่าขอให้ลูกนั้นไปอยู่กับตากับยายกับปู่นะลูกนะ

เบิ้มเอ้ยลูกไม่ต้องห่วงแม่
ดานะ ไปอยู่กับตากับยายไปอยู่กับปู่นะลูกนะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่

ไปแล้วไปสวรรค์แล้วไปสวรรค์ เบิ่มเอ้ยเบิ่มไปเลยลูกเดิน
ทางเดินหน้าลูกเดียว
หลังจากนั้นครับเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเก้า และเพื่อนร่วมรุ่นในร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า ก็ถ่ายภาพกับครอบครัว เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
รวมทั้งเพื่อนๆโรงเรียนอุตรดิตถ์รุ่น แปดสิบสี่ ด้วย ที่หน้าเมนครับพี่มิ้นและคุณผู้ชม จะมีเสื้อฟุตบอลใส่กรอบเอาไว้ เนี่ยฮะ ค่ะ
เป็นเสื้อฟุตบอลที่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยสั่งทำกับเพื่อนๆเพื่อเตรียมว่าจะไปเตะฟุตบอลแข่งกันเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
ตั้งใจมากอยากจะทำให้ เพื่อนๆได้ใส่ แล้วก็เวลามาเจอกันมาเตะฟุตบอลกันเป็นกีฬาที่รักได้มาเจอเพื่อนๆด้วยแต่สุดท้ายไม่ทันได้ใส่เสียชีวิตก่อนนะครับ ค่ะ
ทางภรรยาและลูกชาย หลังจากที่บวชเป็นสามเณรบวชหน้าไฟวันนี้ครับศึกมาเสร็จก็มาถ่ายภาพกับเพื่อนๆของคุณพ่อครับนี่ฮะลูกชายของผู้กำกับเบิ้ม
จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าลูกชายใช้มือ ลูบไปที่ภาพถ่ายของคุณพ่อ ก็คือภาพขนาดใหญ่ที่รวมมีหลายๆภาพหลายร้อยภาพครับ
เคยไปบวชและไปปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยครั้ง
เจ้าอาวาสวัดป่าภูทับเบิกวันนี้ท่านเดินทางมาร่วมพิธีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
น้องชายผู้กำกับเบิ้มกอดหลานครับ
ก็คือลูกชายของพี่ชายนั่นเองแล้วก็หอม
มีภาพนี้ฮะช่วยจัดผ้าเหลืองให้ด้วยในตอนนั้นที่ยังบวชสามเณรหน้าไฟอยู่
นี่เป็นจังหวะตอนที่แขกทยอยเดินขึ้นไปบนเมน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจแล้ว
น้องชายผู้กำกับเบิ้มก็ถือรูปของพี่ชายกลับบ้าน
เอาชุดข้าราชการชุดขาว
กระบี่พระราชทานของพี่ชายนั้นกลับบ้านด้วย

คุณผู้ชมคะสำหรับของที่ระลึกในพิธีชาปนกิจศพ
ผู้กำกับเบิ้มพันธ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์
เป็นพระนอนวัดโพนะคะและเป็นสมุดบันทึกชีวประวัติ
คำอาลัยจากครอบครัวรวมถึงผู้บังคับบัญชาและเพื่อนสนิท
และด้านในก็จะเป็นหนังสือสวดมนต์

เกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ สี่สิบสาม ปี
บรรจุราชการ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อายุราชการ ยี่สิบห้า ปีนะคะ

นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบ
ตำแหน่งล่าสุดคือผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
คุณผู้ชมคะ ด้านใน มีข้อความ จากพ่อและแม่ถึงผู้กำกับเบิ้ม
ซึ่งบอกว่า ผู้กำกับเบิ้มคือแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่
เป็นสายใยรักที่มีค่ามากของภรรยาและลูกตลอดจนญาติพี่น้องทุกคน
ผู้กำกับเบิ้มเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าข้าราชการตำรวจที่เสียสละยิ่ง
ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ฝังลึกอยู่ในสายเลือดของความเป็นนักรบผู้กล้าหาญ
ครอบครัวยาวไทยสงฆ์ภาคภูมิใจในตัวผู้กำกับเบิ้มเป็นอย่างมาก
หากชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่
เป็นครอบครัวเดียวกันเช่นนี้อีกหลายชาตินะลูก
รักเหลือเกินทูลหัวของพ่อแม่
ส่วนข้อความของภรรยาและลูกค่ะ บอกว่า
แม่คณะกับลูกถั่วพลูรู้สึกเสียดายเวลาของเราทั้งสาม
คนพ่อแม่ลูกยิ่งนัก ระยะตั้งแต่มาเป็นครอบครัว ยังไม่เท่า
กับระยะเวลาที่พ่อทำงาน พ่อทุ่มเทกับงาน รักงาน รักเพื่อน
ทำเพื่อคนอื่นเสมอ อยากเห็นแก่ตัวขโมยเวลาของครอบครัว
กลับมาให้มากที่สุด แต่ด้วยมีจิตและจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ
ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สุดท้ายพ่อคงเหนื่อยมากเลย
ขอไปพักผ่อนอย่างแท้จริง จากนี้ไปแม่จะทำหน้าที่แทนพ่อถึง
แม้ว่าจะไม่เท่ากับที่พ่อเคยทำด้านข้อความของพลตำรวจ
อกต่อศักดิ์สุขวิมลเขียนถึงลูกน้องคนสนิท เขียนว่าถึง
เบิ้ม น้องรัก รู้จักกับเบิ้มมาเกือบสิบปีเหมือนเป็นครอบครัว
เดียวกัน ตั้งแต่สมัยคอมมันโดอยู่ที่โชคชัยสี่ทำงานด้วยกัน
มาหลายต่อหลายงาน เบิ้มเป็นนักสืบก่อนมาเป็นนักรบ งาน
สืบสวนเบิ้มเก่งมากไม่มีภารกิจไหนที่เกรงกลัวอำนาจใด
เบิ้มถูกหล่อล้อมให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง พี่
เห็นมาตลอด ว่าเบิ้มเป็นคนรักพวกพ้อง รักพี่ รักน้องให้
เกียรติทุกคน มีน้ำใจสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คน
รอบข้างเสมอ และเบิ้มก็เป็นที่รักของทุกคนที่ได้รู้
จักร ก่อนที่เบิ้มจะไปเป็นผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวงตอน
ที่เราโดดร่มด้วยกัน พี่มักจะพูดกับเบิ้มเสมอว่า เองกับ
พี่ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก มองตาก็รู้ใจ ประตูแลมเปิด เรา
ก็โดดจากเครื่องเพื่อไปตายเอาดาบหน้า ในฐานะของผู้
บังคับบัญชาและพี่ชายที่รักเองเหมือนคนในครอบครัวพี่
ภูมิใจในตัวเบิ้มพี่ดีใจที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ
เบิ้ม พี่เคารพในการตัดสินใจด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของ
เบิ้ม พี่ขอให้น้องรักของพี่คนนี้หลับให้สบาย พี่รักเอง
เบิ้มน้องรัก ไปรอพี่ก่อน ไม่ช้าก็เร็วเราต้องได้พบกัน
ด้วยรักและอาลัย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้
บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้านพันเอกวินัยยาวไทยสงฆ์ บิดา
ของท่านภูมิกับเบิ้มนะคะก็เปิดใจเป็นครั้งแรก ว่าลูกชาย
เป็นสิ่งที่มีค่ามากของตนเป็นสิ่งที่มีค่าของครอบครัว
และญาติพี่น้องทุกคน นี่ถือเป็นการสูญเสียที่แย่มาก
ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ตั้งแต่แรกเกิด แม้ว่าตอนจะเป็น
คนในเครื่องแบบเป็นนายทหารที่เข้มแข็งเพียงใดคุณพ่อ
เป็นอดีตทหารม้านะคะแต่คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์นี้ พ่อ

ผมสูญเสียแก้วตาดวงใจของผมไป นะฮะถูก พิพากษาจากสังคมห่วง
ระยะเวลาหนึ่ง ก็เข้าใจที่จะเกิดความเครียดได้ นะและหลัง
จากนั้นพออะไรที่มันคลี่คลายขึ้นมาแล้วเมื่อคลี่คลาย
ในทางที่ดีแต่ผมไม่สามารถที่จะนำลูกผมกลับมา
ได้ เมื่อนำกลับมาได้ผมสร้างลูกขึ้นมาเป็นนักรบ เป็น
ความภาคภูมิใจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็น
พรานเวหาที่เก่งกาจสามารถเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็น
ตำรวจที่เหนือตำรวจหลายๆอย่าง อันนี้เป็นความภาค
ภูมิใจ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หัวอกของความเป็น
พ่อเป็นแม่ต้องยอมรับว่าเป็นการสูญเสียถามว่าผม
เป็นคนในเครื่องแบบเป็นนายทหารผมร้องไห้ไหมผมเสีย
น้ำตาตั้งแต่ครั้งแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ผมไม่เคย
จางไปจากนั้นเลย ผมคิดถึงเขา นะครับก็ขอให้ดวง
วิญญาณของเขาจงสู่สุขติ สำเริพบแล้ว เป็นลูกเป็นพ่อเป็น
แม่กับอีกหลายชาติตลอดไปผมจะรอเขา ส่วนรองต่อ
ค่ะก็ได้บอกว่าวันนี้มาในฐานะที่ผู้กำกับเบิ้มเป็น
น้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันมานานที่ผ่านมาเราอยู่กันแบบ
พี่น้องมีความผูกพันที่มาวันนี้มาในฐานะครอบครัว
คนหนึ่งก็บอกได้ว่าจะดูแลลูกและครอบครัวของผู้

พวกพี่อยู่กันแบบพี่น้องคุณพ่อนี่เห็นอยู่กัน
มานะครับก็ก็มาความเหมือนครอบครัวเรามาเนี่ยคือคือ
เราคือครอบครัวแล้วก็เราจะดูแลลูกของเบิ้มนะฮะ
พี่ๆน้องๆในกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็ตำรวจทาง
หลวงได้ตั้งกองทุน ยาวไทยสงฆ์ไว้เพื่อเพื่อไว้ดูแลดู
คนที่มาแล้วกันคนรักเบิ้มเยอะเบิ้มเป็นคนที่น่ารัก
เขา มีพี่มีน้องเราดูความรักของคนกันแล้วกัน คือ
ตอนนี้นะคะได้มีการตั้งกองทุนยาวไทยสงฆ์เพื่อให้เกียรติ
ครอบครัวแล้วก็เอาไว้ดูแลกันต่อไปกองทุนนี้ไม่ได้แค่
จะดูแลผู้กำกับเบิ้มแต่เพียงคนเดียวค่ะกองทุนนี้
จะดูแลพี่น้องตำรวจคนอื่นที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติ
หน้าที่เพื่อองค์กรด้วยส่วนเรื่องทางคดีท่านรองต่อบอก
ว่าไม่ได้ดูแลโดยตรงนะคะเพราะว่าจะมีการแยกหน้าที่กัน
หลายส่วนเพราะฉะนั้นก็ขอไม่พูดถึงประเด็นทางคดีค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีคงต้องลองติดตามว่าตำรวจ